พ่อแม่ลูกเขาขี่จักรยานยนต์กันไปตามถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าช่วงตะบนบางปลาสร้อยที่อำเภอเมืองชนบุรี

ตำรวจสายตรวจเขาก็เรียกตรวจเพราะว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ

เดี๋ยวดูนะฮะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เอามาแชร์ในโลกออนไลน์นะครับ

ตำรวจรวมแล้วสายตรวจเนี่ยหกนายนะฮะ
ผู้ชายคนนึงนี่กำลังเข้าไปจับอยู่นะครับ

เหมือนกับในมือจะมีมือถือ
ฟ์อะไรไปด้วยอะไรพวกนี้นะครับนะฮะ ก็เหมือนกับจะมีการผลักอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
บางคนก็บอกถูกกัดเข้าไปด้วยนะผู้หญิงกัดตำรวจอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์ถูกทิ้งร้างแล้ว
ไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะมีคราบเลือดที่ผิวถนนด้วย
คาดว่าจะเป็นเลือดตำรวจในคลิปที่ถูกกัดแขนด้านซ้ายอะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งทำงานกันอยู่มีเสียงผู้ชายตะโกน
บอกตำรวจรังแก่ประชาชนก็เดินไปดูเห็นสายตรวจสองนายขอตรวจเอกสารผู้ชายคนนั้นอยู่นะฮะ
แล้วก็ซ้อนรถมากันสามคนพ่อแม่ลูก

เขาก็จะมาตระเวนดูแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ

ตำรวจพยายามกั้นผู้หญิงออกไง
ผู้หญิงออกจากจากอันนี้เขาจะตรวจผู้ชาย
เขาจะตรวจผู้ชายแต่ผู้หญิงเขาก็รักแฟนเขาแหละเขาก็

ใช่แล้วลูกเขาคนเล็กอะ
ลูกเขาคนเล็กกับตำรวจเขาก็เขาก็ดีนะ
เราถามไปยังสพเมืองชนบุรีนะครับ
ภูมิกับการสพเมืองชนบุรีพันธมตเอกนิทัศน์แหวนประดับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบเก้ามิถุนายนช่วงเย็นเย็น
สายตรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติจักรยานยนต์คันนี้ขี่ผิดปกติ
ต้องสงสัยด้วยไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยขอตรวจค้น

จากสองก็เลยเป็นหกนายนะครับ
ไม่ให้ความร่วมมือต่อสู้ขัดขวาง
สุดท้ายเนี่ยเอาละไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายก็จริงแต่คุณไม่ใส่หมวกกันน็อก
แล้วไปตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะสีม่วง
ผู้ชายคนนี้ก็สารภาพว่าไปเสพยาไอซ์มา

นี่นะฮะก็ถูกแจ้งข้อหาไป
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเสพยาเสพติดด้วย
หมินเจ้าพนักงานด้วยนะฮะ
ส่งฟ้องศาลจังหวัดพัทยาเรียบร้อย
นี่ไม่รวมภรรยาที่ไปกัดแขนตำรวจอีกนะ